บอกว่าประชาชนนะนะจะเข้าไปขอพรอันนี้ไม่ว่ากันแต่เข้าไปเนี่ยขอจำกัดคนหน่อยละกัน
ทีนี้นะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่บ้านเลขที่ที่บริเวณเลขที่หกสิบหกบ้านท่าไม้หมู่ที่สองตำบลท่าไม้อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ก็คือวัดท่าไม้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
คือวัดที่เนี่ยก็ดังอยู่นะที่ดังคือเจ้าแม่ตะเคียนสองพี่น้องนี่แหละครับเป็นตะเคียนทองสองพี่น้องนะ คือเดิมที จะเข้าไปเท่าไหร่ก็ไม่ได้ว่ากัน จ้า
เว้นระยะห่างซึ่งกันและกันล้างไม้ล้างมือให้สะอาดอะไร
แบบนี้เอ้ายังไงซะไปขอโชคขอลาบเนี่ยก็คิดซะว่าบางทีเรา
เข้าวัดไปทำบุญแล้วก็ไปหาเจ้าแม่ตะเคียนคิดซะว่าได้ของ
แถมมาแล้วกัน อย่าไปคิดอะไรมาก เออเอาอย่างนี้คุณผู้ชมแต่ช่วงนี้เราออกจากบ้าน
แค่ออกจากบ้านก็ต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยแล้วนะคะก็ช่วยกัน
และการปฏิบัติตามเนอะเราจะได้แบบว่าต่อสู้แล้วก็ฝ่าฟันมัน